ผมขออนุญาตเอาคำถามของคุณหมอยงมาอ่านประกอบข่าวนี้เลย
แล้วก็ทางแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะครับ ครับ
ถ้าจะลดละยกเลิกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบสงกรานต์

คุณหมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ท่านนี้แหละฮะ ท่านเป็นห่วงเลยบอกเลยนะ
การฉลองปีใหม่มีการรวมตัวของคนมาก
มันยากต่อมาตรการในการกำหนดระยะห่าง
จะเป็นการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกที่สอง

ทั้งนี้การระบาดรอบแรกเมื่อเดือนมีนาคมและเมษายน
จำกันได้ไหมนะฮะที่เราเจ็บกันมานั่นนะครับ
แล้วก็เลื่อนวันสงการออกไปนะ
มันก็เลยทำให้ควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้สำเร็จ
ท่านเสนอนะท่านเสนอฟังหมอเขาบ้าง
เป็นข้อเสนอบอกว่าลดได้ไหมละได้ไหม
หรือจะเลิกฉลองปีใหม่เหมือนตอนสงการได้ไหม คุณหมอถามครับ
หารือยังไม่มีการขยายล็อกดาวน์ไปยังพื้นที่อื่นนะ
นอกจังหวัดสมุทรสาครเป็นเพียงการเฝ้าระวัง

ประเมินเป็นรายพื้นที่ไปนะฮะ
ว่าจำเป็นจะต้องล็อกดาวน์หรือเปล่า
ส่วนการจัดงานเทศกาลปีใหม่นะครับ
จะกำหนดพื้นที่อย่างสมุทรสาครเป็นพื้นที่ไข่แดง
ถัดออกมาเป็นไข่ขาวนึกภาพออกใช่ไหม
แล้วก็ออกมาถัดออกมาเป็นพื้นที่กระทะ
คือจะมีความเข้มข้นของมาตรการในการจัดงานในต่างกัน
แบบไข่แดงนะสมุทรสาครเนี่ยเป็นจุดพบการระบาดของเชื้อ
จะขอความร่วมมือให้งดจัดงานทั้งหมดนะฮะนะครับ
ส่วนการป้องกันการเคลื่อนย้ายคนในพื้นที่ที่จะมาเข้างานเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องมีมาตรการกันไปส่วนจุดอื่นให้ประเมินตามสถานการณ์นะครับ
แต่ขณะนี้ยังไม่มีการห้ามจัดงานแต่อย่างใด
ผมบอกแบบนี้อันนี้คือสบคพูดถึงจุดอื่นที่ไม่ใช่สมุทรสาคร
แต่สำหรับกรุงเทพมหานครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ออกมาขอความร่วมมือแล้วว่าไม่จัดเถอะ
ส่วนจังหวัดอื่นที่คิดว่าไกลจากสมุทรสาครออกไปแล้วก็อาจจะไม่มีสถานการณ์ที่รุนแรง
อันนี้เนี่ยสบคล่าสุดนะครับ ให้เป็นดุลยพินิจนะฮะว่าจะจัดหรือไม่จัด
ทำแผนมาก่อน จังหวัดไหนจะจัดทำแผนมาคุณมีมาตรการอะไรหนึ่ง สอง
ตรงไหนเป็นช่องโหวสวบคบอกคุณทำแบบนี้ได้ไหมถ้าทำได้ก็จัดได้
แต่อันนี้ผมบอกนะว่าณวันนี้แต่หลังจากนี้ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงติดตามกันวันต่อวัน
คือก็ต้องรอดูนะคะเพราะคุณเห็นไหมวันเดียวเพิ่มมาห้าร้อยวันเดียวเพิ่มมาร้อยกว่า
วันนี้ก็ไม่รู้อีกเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอแถลงข่าวตอนสิบเอ็ดโมง